ทางการกรีซได้เริ่มย้ายผู้อพยพหลายพันคน
อาศัยอยู่ในค่ายพักพิงชั่วคราวทางตอนเหนือของประเทศ
ซึ่งตกค้างอยู่มาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ทางการมาซิโดเนียประกาศปิดพรมแดน
โดยการย้ายเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า
มีตำรวจปราบจราจนและเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินตรวจสอบความสงบเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ได้นำรถแทรคเตอร์เข้ารื้อถอนเต็นท์ที่อยู่อาศัยในพื้นที่
ส่วนผู้พยพก็ถูกนำตัวขึ้นรถบัสมุ่งหน้าไปยังศูนย์ผู้พยพแห่งใหม่
ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองเทสซาโลนิกิ

ว่าแผนการอพยพทั้งหมดจะใช้เวลาราว เจ็ดถึงสิบ วัน
พรมแดนระหว่างกรีสและมาเซโดเนียถูกปิดตั้งแต่เดือนมีนาคม
หลังจากที่ออสเตรียเริ่มดำเนินมาตรการเข้มงวดป้องกันผู้อพยพ
ส่งผลให้มีผู้พยพอย่างน้อย แปดพันสี่ร้อย คน ตกค้างอยู่ตามแนวชายแดน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวซีเรียอีรักษ์และอาฟกานิสถานที่หลบหนีความรุนแรงจากภัยการสู้รบ
และแม้ว่าผู้พยพเหล่านี้จะต้องอาศัยอยู่ในเต็นต์
และสภาพความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างย่ำแย่
แต่ส่วนมากก็ปฏิเสธที่จะย้ายออกจากศูนย์ผู้อพยพแห่งนี้
ขณะที่หน่วยงานด้านความช่วยเหลือระหว่างประเทศระบุนะครับว่า
สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ
อยพทั้งหมดต้องได้รับการดูแลอย่างถูกต้องตามที่พวกเขาต้องการ
และได้รับความปลอดภัยอย่างเต็มที่
เปิดเผยว่าวันเปิดเผยนะครับว่าการปิดพรมแดนทวีปยุโรป
เพื่อหยุดการหลั่งไหลของกลุ่มผู้อพยพ
เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
และนโยบายของรัฐบาลเหล่านี้จะหยุดวิกฤตที่เกิดขึ้นได้
เพียงชั่วคราวเท่านั้นครับ